เรื่องนี้ที่ฉะเชิงเซาต้องบอกก่อนว่าเปิดก่อนไม่ได้เปรียบเสมอไป
ไม่ว่าจะเป็นการชกต่อยหรือว่าเปิดหลักฐาน
ล่าสุดเช่นกันกับตัวกล้องหน้ารถของรถพลเมืองที่เป็นประชาชนทั่วไปคนหนึ่ง
เขาเปิดคลิปกล้องหน้ารถออกมาบอกว่ากู้ภัยขับรถแซงขวาแล้วเบรกกระทันหันหวังจะให้เขาชนท้าย
แต่เรื่องนี้คุณผู้ชมอย่าเพิ่งตัดสินเดี๋ยวให้ดูคลิปภาพเหตุการณ์ก่อนค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะฝั่งขวามือของกล้องหน้ารถ

รถฝั่งคนโพสต์ต้นเรื่องก่อนเลยนะคะคือเขาขับมาทางทางอยู่เลนซ้ายปกติ
ค่ะอยู่เลนปกติของเขาเลยแต่แล้วจู่สังเกตขวามือนะคะ
จะมีกู้ภัยที่เป็นรถกู้ภัยไซเลนขับแซงขวามาแซงมาสักพักหนึ่ง
ลักษณะคล้ายกับเบรกเนี่ยค่ะ แล้วเหมือนกับจะชนท้าย
ตัวเจ้าของโพสต์ก็เลยเหมือนกับเจ้าของกล้องหน้ารถเอามาโพสต์เอาไว้
พร้อมกับระบุข้อความว่าพี่อาจจะรีบผมขับช้า
แต่พี่เบรกจนผมเกือบชนแบบนี้โอ้โหอีกนิดเดียว
พอผมบีบแตรพี่ก็ถอยใส่ผมอีกผมผิดอะไรเหรอครับ
ถึงทำแบบนี้คันนี้เคยย้อนสอนเกือบชนมอเตอร์ไซค์ผมทีแล้วนะ
แต่นานมาแล้วนี่ค่ะเขาโพสต์ไว้พร้อมกับแคปชั่นแบบนี้
ทีนี้คุณผู้ชมรู้ไหมทัวร์ลงเลยค่ะทัวร์ลงรถกู้ภัยไซเลน
แต่อย่าเพิ่งตัดสินนะคะคุณผู้ชมชมพู่บอกก่อนว่าเรื่องนี้
คดีมันมีพลิกตอนจบด้วยคือคนก็ทัวร์ลงตำหนิต่อว่า
ด่าการขับรถของกู้ภัยคันนี้เพียบเลยนี่นี่คอมเมนต์ชาวเน็ต
ทีนี้ล่าสุดนะคะเพื่อความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
ผู้สื่อข่าวตัดสินใจเดินทางไปสอบถามกู้ภัยดู
เป็นจุดแจ้งเหตุค่ะของหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเศร้า
แล้วก็ได้พูดคุยกับคนขับรถกู้ภัยในวันเกิดเหตุคันนี้
คือนายต้นรีเผิง นายต้นนี่บอกว่าวันนั้นนะ
เอาตรงผมไม่ได้มีเจตนาที่จะเบรก
หรือว่าไม่มีเจตนาที่จะให้รถคันอื่นมาชนท้าย
แต่ผมมีหลักฐานประกอบการให้ข้อมูลของผม
แต่เดี๋ยวก่อนที่จะอธิบายคุณผู้ชมดูกล้องหน้ารถของกู้ภัยก่อนค่ะ
ไปแล้ว ฉะเชิงเทราบางปะกงสามหนึ่ง ชัด

ตัวจริงเสียงจริงค่ะตัวเงินตัวทอง
แล้วประเด็นคือหมามันไล่ตัวเงินตัวทองออกมา แล้วก็วิ่งมากลางถนนแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคือแบบกู้ภัยก็ต้องเบรกนี่นี่คุณผู้ชมดู วงแดงนะคะครับ อ๋อ
เกือบเหยียบน้องอะ ใช่ ใช่ ค่ะอ๋อก็คือมีจิตเมตตา กลัวจะเหยียบสัตว์ ตัวเงินตัวทองมันหนีออกมาจากข้างทางก็เลยเบรกกระทันหันมุมกู้ภัยเขามีกล้องหน้ารถบอกแบบนี้ ใช่
แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งอาจจะไม่เห็นว่าตรงนี้เป็นตัวเงินตัวทองกำลังคลานออกมาก็เลยเข้าใจว่าอุ้ยตั้งใจเบรกเกือบชนท้าย
แบบนี้คือขับรถหาเรื่องหรือเปล่าอีกฝั่งก็เลยสงสัยแบบนั้น โอ้เข้าใจ
คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะว่ารถกู้ภัยเขาถอยเหตุผลที่เขาถอยเนี่ยเขาบอกว่า
คือเขาก็พยายามที่จะถอยดูซิว่าตัวเงินตัวทองออกไปหรือยัง
อยู่ตรงไหนถ้าขับเดินหน้าต่อจะเหยียบหรือเปล่า
ตัวเขาเองคนขับรถกู้ภัยบอกว่าน้อยใจมาก

ตั้งใจรีบขับรถไปเพื่อทำงานเพื่อสังคม
แต่สุดท้ายโดนโจมตีแบบนี้ล่าสุดกู้ภัยไม่หยุดเหมือนกัน
นำหลักฐานนี้นะคะคุณผู้ชมเข้าแจ้งความที่สภบางปะกงค่ะ
เพื่อเอาผิดหมิ่นประมาทกับเจ้าของโพสต์ต่อไปด้วย
ได้รับแจ้งจากวสิบสามนะครับให้ไปรับผู้ป่วยจิตเวชนะครับมีการคุ้มข้างนะครับ
สุนัขกัดแล้ววิ่งไล่มาครับ

แต่เรารีบไปรับคนป่วย แล้วเราตั้งใจเบรกให้เขาชนไหม ใช่ครับ
ไม่ได้ตั้งใจครับก็คือเบื้องหน้ามี ตัวเงินตัวทองจริงๆครับผม
เนี่ยค่ะก็เป็นมุมกู้ภัยนะคะล่าสุดเรื่องทั้งหมดก็แปลว่าเหมือนเข้าใจผิดกัน
ทีนี้ล่าสุดนะคะเหมือนกับตัวเจ้าของคลิปที่ตอนแรกมีการโพสต์ต่อว่ากู้ภัย
ก็เตรียมที่จะเดินทางไปขอโทษกู้ภัยที่จุดนี้แล้วเพื่อที่จะพูดคุยแล้วก็ปรับความเข้าใจกันนะคะ

ครับ แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่เราต้องเรียนรู้ร่วมกันด้วยนะฮะ
อย่าเพิ่งออกตัวแรงทัวร์อย่าเพิ่งลงนะฮะดูข้อมูลให้รอบด้านก่อน
ก่อนที่จะตัดสินผิดหรือถูกนะฮะ ค่ะ